ทีนี้พาไปที่จังหวัดชุมพรหน่อยนะคะไปดูเรื่องของเสือดำ
ไม่ใช่คดีเสือดำนะ เรื่องของเสือดำค่ะบุกลงมาที่บริเวณชุมชนนะคะ
ตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าวิตกกังวลแล้วก็หวาดภาวะกันนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมพาไปดูรอยเท้าตรงจุดนี้แหละ
ที่ชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของเสือดำเห็นไหมคะกลมกลมกลม
แล้วก็มีการเอาไม้บรรทัดไปวัดชาวบ้านเอ่ยเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
กรมหลวงชุมพร ทางด้านใต้เขาก็ไปร่วมตรวจสอบกัน
คุณเห็นไหมวงกลมสีแดงนี่แหละนี่แหละที่เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยเท้าเสือดำ
เพราะมีการเอาไปเปรียบเทียบกับรอยเท้ากับเท้าเสือดำจริงนะคะ
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ฟันทงนะว่าไอ้รอยเท้าที่เราเห็นเนี่ยเป็นรอยเท้าเสือดำจริงหรือไม่นะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยพอไปตรวจสอบเนี่ยรอยเท้ามันกลมมีนิ้วสักประมาณสามนิ้ว
ความยาวสักประมาณห้าถึงเจ็ดเซนติเมตรนะคะ
จุดที่ชาวบ้านไปพบเนี่ยในพื้นที่บ้านห้วยแก้วหมู่ที่ห้าตำบลถ้ำสิงห์อำเภอเมืองชุมพรค่ะ
ถ่ายไว้ได้แล้วชาวบ้านก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า
ใช่ต้องใช่แน่เป็นอะไรที่เราคิดแน่ก็คือรอยเท้าเสือดำ
เพราะช่วงสองถึงสามวันมานี้เสือดำชาวบ้านบอกแบบนี้นะคะ
เสือดำบุกลงมาที่หมู่บ้านสามตัวลงมากินไก่ชาวบ้านไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวแล้วนะคะ
เราไปถามหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนชื่อว่าคุณเมตตา
น้อยดอนไพรอายุห้าสิบสามปีคุณเมตตาเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่
พาทีมข่าวนี่ค่ะพาไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะไม่ได้พาไปทำแผนนะคะ
พาไปชี้จุดเกิดเหตุค่ะล้าวไก่หลังบ้านของคุณเมตตา
คุณเมตตาบอกว่าช่วงสองคืนก่อนบ้านของเธอถูกสัตว์ไม่ทราบชนิดตัวสีดำ
มากินไก่ถึงหกตัวไก่ตายไปหกตัวค่ะ
ลักษณะการมาของสัตว์ชนิดนี้ก็คือเดินมาจากป่ามาทางป่าหลังบ้านของตนเอง
แล้วกระโดดข้ามรั้วเข้าไปในล้าวไก่ข้ามไปกินไก่
แต่ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เห็นเห็นแล้วแหละว่าสีดำสัตว์ตัวนั้นนะ
แต่คุณแม่ตาก็บอกว่าไม่กล้าจะออกไปดูหรอกนะเพราะกลัวว่าจะได้รับอันตราย
แล้วก็ไม่ชัวร์ด้วยว่าสัตว์ตัวนั้นเป็นเสือหรือว่าเป็นอะไรกันแน่
กระทั่งเอาล่ะรอจนกระทั่งช่วงเช้าสว่างคาตาเลยค่ะ
เดินออกมาดูพบรอยเท้าดังกล่าวก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาร่วมตรวจสอบว่าใช่หรือเปล่า
ใช่ตามสิ่งที่ตัวเองคิดไหมก็คือรอยเท้าเสือดำค่ะ
คิดว่าเป็นหมาดำหมาบ้านเรามันสีดำ
คิดว่าหมากินแต่กินคืนเดียวเลยอะหกตัว
ประมาณ ไม่ถึงเที่ยงคืนดีอะตอนเช้าเรามาไม่มีร่องรอยเลย
กินหมดไปแล้ว ไม่มี คนก็ไม่มี
ทีนี้ก็คนเขาบอกว่าบ้านเขาก็กินเจ็ดตัว
เขาบอกว่าเป็นเสือดำทีนี้ก็เราก็เลยกลัว
แต่ไม่ได้เห็นเห็นว่าเป็นเห็นสีดำเหมือนหมา
แต่ไม่รู้ว่าหมาหรืออะไรเพราะบ้านเรามีหมาสีดำ
ไม่ใช่เขาบอกว่าหมากินคืนเดียวหกตัว
ถ้ากินมันต้องมีร่องรอยนี่ร่องรอยก็ไม่มีเลย

คือตอนนี้กระแสข่าวมันมีสองกระแสหนึ่งเสือดำหรือสองหมาดำนะคะ
แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเรามีภาพให้คุณผู้ชมดูเป็นภาพเปรียบเทียบนะคะ
ภาพแรกค่ะนี่ทีมข่าวของเรานะคะ
เอาภาพขวามือเป็นภาพรอยเท้าของเสือดำ
เทียบกับรอยเท้าที่จุดเกิดเหตุที่ชาวบ้านไปพบ
คล้ายไหม คล้ายมาก นะ ก็คล้ายนะ เออ
ตรงกลางเป็นอุ้งกลมใช่ไหมคะแล้วก็มีรอยข้างบนเนี่ย
เออเนี่ยค่ะเปรียบเทียบมันคล้ายคลึงกันมาก
ระหว่างเท้าเสือดำกับรอยเท้าที่พบนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วยิ่งทำให้ชาวบ้านเนี่ยคือมั่นใจเข้าไปอีกว่า
ใช่สิ่งที่มากินไก่ของเขาเนี่ยก็คือเสือดำนะคะ
ทีนี้เป็นอีกภาพหนึ่งคุณผู้ชมภาพถ่ายที่ถ่ายได้นี่นะคะ
เป็นภาพรอยเท้าเสือดำขณะที่เข้ามากินไก่ของชาวบ้าน
แล้วก็มีร่องรอยของรอยเท้านอกจากร่องรอยรอยเท้าแล้วนะคุณ
ยังมีรอยกลงเล็บเจาะบนพื้นดินสักประมาณหนึ่งเซนติเมตรเห็นไหมนั่นน่ะ
กรงเล็บเสือ กรงเล็บเสือนั่นแหละค่ะชาวบ้านก็ยิ่งมั่นใจไปอีกว่าเสือดำแน่
เสือดำน่าจะใช้เท้าแล้วก็กรงเล็บพิชิตเหยื่อไม่ให้หลุด
และหลังจากนั้นก็ขย่ำกินไก่อย่างอร่อยแล้วมันก็จากไปนะคะ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ากรมหลวงชุมพรด้านทิศใต้
คุณจำเรียนวงมิตรแท้คุณจำเรียนบอกว่าคือตอนนี้เจ้าหน้าที่เนี่ย
บอกตรงว่ายังไม่สามารถสรุปได้หรือไม่สามารถฟันทงได้ว่า
รอยเท้าที่พบในจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นรอยเท้าเสือดำหรือไม่
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ค่ะให้เจ้าหน้าที่เข้ามาในพื้นที่เพื่อสังเกตการณ์
สังเกตการณ์นานแค่ไหนอะ ตั้งแต่ช่วงสักประมาณหนึ่งทุ่ม
ยาวไปถึงจนสว่างจนยันหว่างเลยก็คือหกโมงเช้า
แล้วก็จะนำกล้องถ่ายภาพสัตว์ดีนะ เอากล้องมาติดไว้ที่บ้านของคุณสมใจหนึ่งตัว ครับ
ก็คือชาวบ้านแล้วจะติดที่ตีนเขาท้ายหมู่บ้านอีกหนึ่งตัว
เอาให้ชัดเลยเอาพิสูจน์ทราบกันเลยว่าสุดท้ายแล้วสัตว์ดำเงาตะคุ่มตะคุ่ม
มากินไก่ของชาวบ้านเป็นหมาดำหรือว่าเป็นเสือดำนะคะ
ตอนนี้ติดแล้วกล้องสองตัวน่าจะชัดแหละ
ให้มันชัดไปจะได้ระวังกันถูก นะคะ ใช่ครับ